ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา
ให้เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก

ตกหนักที่สุราธานีและชุมพร

เพิ่มสูงขึ้นด้วยแต่ว่าหลายคนสงสัยว่า

แถวสุราชแถวนครฝนตกเยอะเลยทีเดียว
แต่ว่าฝนที่ตกในเมื่อคืนนี้

หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
มีลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนไปตกจุดอื่น

คุณผู้ชมครับอย่างที่ได้กล่าวมาหลายต่อหลายวันนะครับ
กลุ่มฝนที่เราได้เจอกันในช่วงนี้

ซึ่งเป็นมรสุมฤดูหนาวนะครับ

ตามจุดต่างที่อยู่ในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก
ฝั่งตะวันออกของประเทศไทย

จากฝั่งตะวันออกไปบริเวณฝั่งตะวันตก
จากฝั่งอ่าวไทยไปบริเวณฝั่งอันดามัน

ที่ทำให้เกิดฝนตกในเมืองของเรา
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยซะส่วนใหญ่นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสใครที่อยู่
ดังกล่าวภายในหนึ่งชั่วโมงนี้จะออกจากบ้านคงต้องเตรียมอุปกรณ์กันฝนด้วยแต่ถ้าหากดูจากภาพถ่ายดาวเทียมณขณะนี้เนี่ยนะครับ

ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นกลุ่มฝนที่มีลักษณะ
เป็นสีฟ้าก็คือกลุ่มฝนปล่อยนะครับ

ที่มีลักษณะเป็นกลุ่มฝนสีส้ม

ก็จะตกแบบมาไวไปไวแล้วก็ผ่านไปนะครับ

จากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
คาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสม

ที่จะปรากฏต่อไปนี้นี่คือณขณะนี้นะครับ

พื้นที่สีเขียวนั้นยังคงปกคลุมเป็นวงกว้างนะครับ

ตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนไป

ส่วนจุดที่คาดการณ์ว่าฝนจะตกหนัก

ส่วนใหญ่ตอนนี้ไปอยู่กลางทะเลแล้วนะครับ

พ้นจุดอันตรายที่จะเกิดจากน้ำฝนที่จะตกอย่างหนัก

แต่ว่าบางจุดบางพื้นที่ที่มีฝนตกก่อนหน้านี้

ใจคือตรงนี้นะครับจะเห็นหมุนติ้วติ้วตรงนี้นี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งหย่อมที่มีแนวโน้มเคลื่อนที่เข้ามาสู่เมืองไทยของเรานะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปหย่อมนี้เอง
จะสามารถเหนียวนำกลุ่มความชื้นที่อยู่ในทะเล
ก่อตัวกลายเป็นฝนแล้วก็เคลื่อนที่เข้าสู่แหลมมาลายูนะครับ
โดยพบว่ากลุ่มฝนดังกล่าวนั้นจะค่อยเคลื่อนตัวเข้าสู่ในบริเวณพื้นที่
ทางตอนล่างของประเทศไทยก็คือบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามนะครับ
พื้นที่บริเวณพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้อาจจะได้รับผลกระทบจากฝนกลุ่มนี้
แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับฝนอาจจะไม่ตกหนัก
อย่างที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา

ส่วนใหญ่นั้นยังคงเน้นตกบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
แล้วก็บริเวณทางตอนกลางของภาคนะครับ
หลังจากนั้นวันพฤหัสบดีนะครับฝน
กลุ่มฝนส่วนใหญ่ก็จะเน้นตกตามแนวชายฝั่ง
ทาง ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างซะส่วนใหญ่
วันศุกร์ครับกลุ่มฝนก็ตกบริเวณทางตอนล่าง

นี่คือลักษณะฝนที่จะตกหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ยังไงใครที่จะเดินทางไปบริเวณพื้นที่ภาคใต้
หรือว่าทำกิจกรรมบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็ต้องตรวจสอบ

จากฝนแล้วในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
เพราะว่าตอนนี้คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
นี่คือทั้งหมดของการพยากรณากาศในเที่ยงวันนี้นะครับ